ข่าวต่อไปก็จะพาไปที่สุราธานีเหมือนกันเนี่ยนะ
ก็ลงใต้ไปสุราธานีแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูอาหารที่หาที่ไหนไม่ได้เลย
เพราะว่าต้องไปทานที่นี่ที่เดียวรู้จักข้าวหลามปลายอกไหม

เป็นไงคะปลายอกเนี่ยมันคือวิธีการทำชนิดหนึ่ง
มันเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่แม่อยากจะให้ลองไปดูก่อน
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดว่ามันคืออะไรไปดูค่ะ
คุณเห็นไหมนี่เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เขาจะนำมาทำเมนูที่เรียกว่าข้าวหลามปลายอกนี้นะคะ
หรือว่าเขาจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อปลากระสูบ อืม เออ
อยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานีไอเดียนี้เนี่ยนะคะเป็นเมนูพื้นถิ่นที่เอามาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองชิมแล้วก็ลองทำทานเองด้วย
เริ่มตั้งแต่หุงข้าวเลยคุณดูนะเขาจะต้องหุงข้าวแล้วก็ตักข้าวเนี่ยห่อกับใบคลุ้ม
แล้วก็อัดลงในกระบอกไม้ไผ่ลักษณะคล้ายทำข้าวต้มมัด แล้วก็ห่อข้าวเสร็จอัดลงในกระบอกไม้ไผ่ที่ตัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วหลังจากที่หุงข้าวเสร็จมาดูเมนูปลายอกกันบ้างปลายอกเนี่ยทำมาจากเนื้อปลากระสูบหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปลาโส
หลังจากนั้นก็จะใส่เครื่องแกงลงไปมีพวกกับ
ปินะเครื่องแกงที่เป็นแบบว่าคล้ายกับคั่วกลิ้ง
ไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปนิดหน่อย

หลังจากนั้นนำไปย่างค่ะไปย่างไฟประมาณสามสิบนาที
ระหว่างที่ย่างอยู่นะเขาจะต้องคอยตำตำคุณ
เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการตำในกระบอกที่ย่างไฟไว้สามสิบนาทีนะคะ
ทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าปลาโสดเนี่ยเป็นปลาประจำถิ่น
ก็คือปลาในคลองแสงเขาเรียกปลาในคลองอะนะ
แต่ว่าปลาโสดเนี่ยไม่ค่อยมีคนกินเพราะว่ากล้างมันเยอะ
โอ้โหคุณนึกดูนะกินปลาแล้วต้องมากล้างติดคงติดคอ
กลืนข้าวตามกันไม่ทันมันก็ลำบาก

มีไม้วิเศษเป็นไม้กายสิทธิ์เอาไว้รีดกล้างปลา

อันนี้ก็จริงเป็นไม้ย่อครับ

เพราะว่ามันสามารถที่จะแยกกล้างของเนื้อปลา
เพื่อที่จะให้ลงไปอยู่ที่ท้ายกระบอกก้นกระบอกได้ครับ
นี่ครับก็จะมีเป็นตัวนี้ที่เป็นเงี่ยงอย่างนี้ครับ
ก็ด้วยด้วยวิธีการที่ว่าเราตำอย่างนี้
ก็คือถ้าว่าเป็นภาษาบ้านภาษาใต้อะไรแบบนี้ก็เรียกว่าโยก

ตำง่ายเลยก็คือเอาไม้เนี่ยไปยอกยอกยอกไปตำตำตำครับ
ตรงเนื้อปลากับเครื่องแกงคุณรู้ไหมหลังจากสามสิบนาทีพอมันสุกอะเทออกมา
อร่อยมากไม่กล้าพูดนะถ้าไม่เคยชิม
คือน้องใบตองเคยลงไปพื้นที่แล้วไปเจอพี่ท่านนี้
แล้วคุณพี่เขาทำให้ทานมาแล้วคือมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่ทำให้การทานปลามันง่ายขึ้นแล้วก็มีเทคนิคการทำที่น่าสนใจ
ก็เติมประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวคุณนึกดู
นักท่องเที่ยวไปก็ไม่เคยเห็นได้ไปลองทานอะไรแบบนี้
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะถูกปากคนที่ชอบทานอาหารรสจัดแน่นอน
เพราะว่าดิฉันบอกเลยว่ามันคล้ายคั่วกลิ้งทานกับเครื่องเคียง
เขาก็จะมีคล้ายเหมือนปลาส้มมาข้างและไอ้ตัวข้าวเขานะคุณ
มันจะเหนียวเหมือนข้าวเหนียวแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นก้อนนึกออกไหม
มันจะร่วนกว่าแต่เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ
มีของกินอร่อยแล้วก็มีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย
ไปล่องแพรเที่ยวเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งปีเลย
ไปสุราธานีเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะเพราะเขาเป็นเมืองร้อยเกาะ
ไปเที่ยวสวนผลไม้ก็ได้หน้าผลไม้เขาก็จะมีให้เข้าไปกินบุฟเฟ่ผลไม้
อยากจะให้ดูว่าไปมาจริงกินมาแล้วไปกินปลายอกมา
เห็นไหมเห็นไหมว่ากำลังบ่นอะไรก็ไม่รู้
นี่ไงนี่คือปลายอกจริง
คนที่หนวดเขาเยอะเนี่ยนะที่เราเห็นนี่คือคนที่เขาทำปลายอกให้ดูไปเมื่อสักครู่
ตอนนั้นผมยังสั้นอยู่แต่ตอนนี้ผมยาวแล้ว
พอหอมปากหอมคอดูอยากรู้เรื่องราวดีแบบนี้